มีที่ดุสิตที่ประเวทที่สายไหมแล้วก็ที่บางแคร์

นี่เราต้องไม่ลืมว่าพัทยาเขาก็เลือกนายกเมืองพัทยานะ
กับสมาชิกสภาเทศบาลทางพัทยาเขา

หน่วยเลือกตั้งที่ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบสี่
นี่นะฮะที่เขตดุสิต จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยยังทำงานกันอย่างแข็งขัน

แล้วก็แน่นอนว่าบรรยากาศในช่วงเวลานี้การเลือกตั้งในช่วงเวลานี้
เรื่องของมาตรการโควิดก็ต้องเข้มข้น

คนที่ติดเชื้อโควิดอยู่เนี่ยเขาให้มาเลือกได้นะฮะ
ใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ค่ะแต่จะต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่าง
งวดเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัย
ก็ขอความร่วมมือไม่เดินทางด้วยรถสาธารณะ
แล้วก็จะมีการแยกพื้นที่แบ่งออกไปให้ห่างจากคนอื่นนะคะ

เขาจัดครูหาแยกครูหาไว้ให้เลย
ถ้าท่านติดโควิดแต่ว่าท่านในอาการที่ท่านสามารถออกจากบ้านได้

ส่วนคนที่ยังไม่ติดแล้วไปเลือกตั้งวันนี้ตามรายงานก็ยังไม่พบนะ
ไม่พบคนที่ติดโควิดหรือว่าไปตรวจปั๊บไข้สูงอะไรอย่างนี้

ไม่มี ฮะ ค่ะ อะเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศสดที่ไหนกันต่อคะ

นี่คือที่เขตประเวทหน่วยเลือกตั้งที่ สามสิบถึงสี่สิบสาม นะคะที่มรามสองนะคะ
คือเขตประเวทจะมีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมดสองร้อยสามหน่วย
ผู้มีสิทธิ์เลือกสกรหนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบคน
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่ากทม หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน
ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีผู้มีสิทธิ์ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเกินแสนคือถือว่าเยอะ

เห็นป้ายบอร์ดเห็นปลิวไหมคะ ครับ

เขตที่มีคนกรุงเทพมีสิทธิ์เลือกตั้งเกินแสน
ใช่ประเวทเป็นหนึ่งในนั้นที่คนเยอะค่ะ ครับ
อย่างนั้นผมจะพาไปเขตที่มีผู้มีสิทธิเลือกตั้งเกินแสนเลยดูไหม

สายไหมนี่คนเยอะ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันแปดสิบสอง คนนะครับที่มีสิทธิเลือกตั้ง
นี่คือบรรยากาศสดๆจากหน่วยเลือกตั้งที่สามถึงสิบเจ็ดแขวงอเงินเขตสายไหมครับ
คือถ้าจะพูดไปแล้วประวัติของ บรรยากาศการเลือกตั้งในเขตสายไหมสักหน่อยนะครับ
ตรงนี้เนี่ยเดิมนะครับเป็นพื้นที่ของพักเพื่อไทยเขานะฮะ
เลือกตั้งผู้ว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เขาก็ชนะนะครับ
เลือกตั้งสอสอเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เขาก็ชนะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันผ่านมาแล้วนะครับสถานการณ์หลายอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว
ในการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยนะฮะคงจะต้องมาดูกันนะครับ ค่ะ
เพราะว่าบริบททางสังคมและบริบททางการเมืองค่อนข้างจะแตกต่างกัน
สำหรับการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเมื่อโอ้โหเก้าปีก่อน ครับ
นี่ของจริงลงคะแนนวันนี้ ใช่คราวนี้ต้องลุ้นกันสายใหม่คนเยอะสุด โพ
ที่สำรวจสำรวจกันมามันไม่มีใครให้คำตอบได้อยู่แล้ว จริงค่ะ
มันต้องรอดูการนับคะแนนจริงหลังจากห้าโมงเย็นปิดหีบอะ ค่ะ
ดูบังแคร์หน่อยไหม นี่ผมก็ไม่ให้น้อยหน้า ครับ
ต้องพาไปดูเขตที่คนมีสิทธิ์เลือกตั้งเกินแสน
บางแคนี่มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม คน
นี่หน่วยเลือกตั้งที่เก้านะครับเขตบางแคเหนือ นี่ฮะ
ยังมีผู้มาใช้สิทธิ์กันอยู่ ค่ะ
คือวันนี้ต้องยอมรับว่า คนตื่นตัวออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่อง
ใช่ค่ะคือมีการคาดการณ์กันเอาไว้ว่า
น่าจะมีคนไปใช้สิทธิ์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ถ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะสามล้านนะเกินสามล้าน
จากทั้งหมดเท่าไหร่ สี่ล้านสี่นะ สี่ล้านสี่กว่า
ประชากรในกรุงเทพเนี่ยประมาณเกือบหกล้าน
อันนี้เฉพาะคนกรุงเทพเลยนะถ้าเป็นประชากรที่เป็นคนที่มาทำงานในกรุงเทพ
แต่ภูมิลำเนาอยู่ที่อื่นเนี่ยก็น่าจะประมาณเกือบ เจ็ดแปดล้าน

การต่อเนื่องถ้าคนไปใช้สิทธิ์เยอะ

ถ้าถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่ผู้ชนะอาจจะแตะล้านก็มีนะ
รอดู ต้องรอดูเหมือนกันนะครับ
ส่วนคุณผู้ชมครับบางคนบอกว่าทำไมฉันเลือกได้แต่ผู้ว่า

คือถ้าสมมุติว่าผู้มีสิทธิเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยมีสี่ล้านสี่แสนคน
แต่คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งสกมีสี่ล้านสามแสนคน

เพราะว่าคนที่จะมีสิทธิเลือกตั้งผู้ว่ากอทมได้นะฮะ
ท่านต้องอยู่ในเขตนั้นไม่น้อยกว่าหนึ่งปี
คนจะเลือกผู้ว่ากรทมก็ต้องอยู่ในกรุงเทพไม่น้อยกว่าหนึ่งปี

จะเลือกสอกรเขตไหนก็ต้องอยู่เขตนั้นไม่น้อยกว่าหนึ่งปี
ครับแต่ว่าถ้าคนที่จะมีสิทธิเลือกตั้งสอกรนะฮะ
คือจะต้องอยู่ในเขตเลือกตั้งนั้นหนึ่งปีขึ้นไป
ถึงจะมีสิทธิในการเลือกตั้งสก
ฉะนั้นบางคนเนี่ยอาจจะมีสิทธิเลือกผู้ว่า
แต่คนกรุงเทพเนี่ย ย้ายบ้านบ่อย ย้ายบ้านบ่อย
ย้ายทางธุรกิจมั่งแต่งงานมั่งอะไรบ้าง
คอนโดย้ายจากชื่อบ้านไปเข้าคอนโดก็มี

ก็เลยทำให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่ากรทมในครั้งนี้เนี่ย
เยอะกว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสอกรประมาณแสนคน
ใช่ค่ะ ใช่ไหมอ่าจะเป็นอย่างนั้น
จะได้ทำความเข้าใจกันให้ชัดเจนนะคะ ครับ